อีกหนึ่งเรื่องโหดที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะคะ
มีเจ้าของร้านขายของชำคนหนึ่งเนี่ย
ก็เคยคบหากับผู้หญิงคนนึง ค่ะ

แต่ปรากฏว่าทะเลาะกันเรื่องข้อพิพาทเรื่องของที่ดินนะคะ

แล้วก็ได้สิทธิ์ห้ามฝ่ายหญิงเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวเขาหรือว่าที่ดินอีก

แล้วปรากฏว่าฝ่ายหญิงกลับมาก็ไม่รู้แหละว่าจะมาเจรจาอะไรกัน
แต่เอาปืนมาด้วยเอามีดมาด้วย
แล้วสุดท้ายเอาปืนเนี่ยยิงฝ่ายชาย
แล้วก็เอามีดกระหน่ำแทงเข้าไปเจ็ดแผลจนเขาตายคาร้านนะคะ

เอามีดจี้คอหวังจะฆ่าตัวตายตามด้วย
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่
มีตัวอย่างนะมีหลักฐานนะที่ให้ไปเมื่อ

เนี่ยค่ะคือเป็นตำรวจอะ
ต้องมีจิตวิทยาต้องทำทุกอย่างได้นะ
นี่คือเป็นวินาทีที่ตำรวจเนี่ย

บำรุงวัยหกสิบแปดปีผู้ต้องหา
ที่ไปฆ่าเจ้าของร้านขายของชำมาฆ่าอดีตสามี
ตัวเองเอามีดออกจากคอตัวเองเพื่อให้มามอบตัวและเจรจา
ก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่นะดูสิจนเขายอมวางมีดแล้วเดินมามอบตัว
ใช่เดินมาก่อนเลยบอกเสื้อเลอะยังระวังกลัวจะเสื้อของตำรวจจะเลอะนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนางบำรุงเนี่ยใช้ปืนยิงแล้วก็เอามีดแทงนายอดุล
วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีอดีตสามีจนเสียชีวิตอยู่ในร้านขายของชำของนายอดุลเอง
จังหวัดราชบุรีเขาได้รับแจ้งมาก็ไปตรวจสอบร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตำบลคุ้งพยอมนะคะ
พบศพนายอดุลอยู่ในสภาพนอนหงายจมกองเลือดอยู่ในร้าน
ที่ลำตัวหน้าอกแล้วก็ลิ้นปี่ค่ะถูกแทงพลูนรวมเจ็ดแผล
มีมีดปอกผลไม้ปลายแหลมปักคาอกเหนือราวนมซ้ายด้วย
ที่สำคัญในที่เกิดเหตุนอกจากมีดแล้วเนี่ย
มีปืนตกอยู่ด้วยนะคะข้างบ้านพบกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมอมอตกอยู่สองนัด
ก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ สอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่านายอดุลผู้ตายเนี่ย
เคยคบหากับนางบำรุงคนนี้มาสี่ปีแต่เมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
ทั้งคู่มีปัญหาฟ้องร้องเรื่องที่ดินกัน นางบำรุงอะ
ไปแอบปั๊มลายนิ้วมือของนายอดุลแล้วโอนที่ดินของนายอดุลมาเป็นของตัวเอง
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันค่ะพอนายอดุลรู้เรื่องก็ไม่พอใจอะ
โกรธมากไปฟ้องศาลเลยแล้วนายอดุลก็ชนะด้วย
ได้ที่ดินกลับคืนมาไม่พอสารมีคำสั่งห้ามบอกไม่ให้นางบำรุง
เข้าใกล้หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนายอดุลอีกเลยทั้งคู่ก็เลยเหมือนแตกหักกันไปเลยเลิกรากันไปเลย
ทีนี้บ่ายของวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ค่ะ
อยู่นางบำรุงเนี่ยกลับมาหานายอดุลที่ร้านขายของชำ
ก็ไม่รู้ว่านัดกันมาเพื่อจะเจรจาหรือเปล่าแต่ก็คือดูทรงแล้วอะ
คุยกันไม่ลงตัวแน่นอนนะคะทั้งสองคนจากที่จะมาคุยกัน
กลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
บำรุงหยิบปืนที่เตรียมมายิงใส่นายอดุลไปสองนัด
อดุลก็ล้มลงไปแล้วนะคะไม่พอค่ะเอามีดปอกผลไม้ปลายแหลม
กระหน่ำแทงเข้าไปที่ร่างเนี่ยอย่างที่บอก
ลำตัวหน้าอกลิ้นปี่เจ็ดแผลนะคะมีดที่ก่อเหตุยังปักคา
เหนือราวนมซ้ายอยู่เลยแล้วก็ปล่อยให้นายอดุลนอนหงายจมกองเลือด
ตายอยู่ในร้าน ตัวเองเนี่ยหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำค่ะ
แล้วก็เอามีดพับอีกเล่มหนึ่งจี้ที่คอตัวเอง
หวังจะฆ่าตัวตายหนีความผิดซึ่งก็เป็นจังหวะที่ตำรวจอะ
ได้รับแจ้งก็มาตามตัวถึงห้องน้ำพอดีแล้วก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อม
ที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อคลิปข้างต้นน่ะนะคะสุดท้ายนางบำรุงก็ยอมวางมีด
แล้วก็เดินเข้ามาเกาะตำรวจยอมมอบตัวแต่โดยดี
ซึ่งตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วแล้วก็คุมตัวนางบำรุงไปดำเนินคดีค่ะ